ความจริงแล้วช่วงเวลานี้ก็ไม่ได้เป็นช่วงเวลาของการรับน้อง

เพียงแต่ว่ามันมีเรื่องราวที่ถูกเปิดเผยออกมาล่าสุดนะครับ
เราก็เลยต้องตรวจสอบข้อเท็จจริงหน่อยว่า

เขาได้โพสต์ภาพกิจกรรมรับน้องของมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งนะฮะ
เนี่ยครับ ก็เป็นภาพที่ รุ่นพี่ให้น้องที่มีผ้าปิดตาด้วยนะครับ
เดินลงบ่อน้ำเน่า ทำให้นักศึกษาบางคนถึงขั้นติดเชื้อทางผิวหนัง
นะฮะในโพสต์บอกว่าถึงเทศกาลรับน้องจะผ่านไปแล้ว
แต่เรายังได้รับแจ้งเข้ามาในประเด็นการรับน้องที่เป็นอันตรายอยู่อย่างต่อเนื่อง
หนึ่งในนั้นคือการรับน้องด้วยการพาผู้เข้าร่วมเดินลงบ่อน้ำของมหาวิทยาลัย
ซึ่งมีรายงานว่าเหม็นเน่าสกปรก และไม่ได้รับการดูแลมาอย่างยาวนาน
ทำให้มีผู้เข้าร่วมบางคนติดเชื้อที่ผิวหนังแต่ทางผู้จัดก็ไม่ได้แสดงความรับผิดชอบแต่อย่างใด
พอหรือยังกับการรับน้องที่ไม่สร้างสรรค์แบบนี้
สิ่งนี้ไม่สมควรเรียกว่าการรับน้องแต่มันคือการพยายามที่จะฆ่าน้อง
นี่ฮะแล้วสีน้ำก็เป็นแบบนี้นะครับ
วันนี้ เราก็เลยให้คุณกิตติศักดิ์วิราชัยเจริญสุข ไปมหาวิทยาลัย
ไปถึงติก็ตรวจสอบน้ำก่อนเลยเห็นไหมติบอกว่าโอ้สบายมากพี่เพราะว่ามนุษย์ต่างดาวผมก็คุยมาแล้ว
เรื่องแค่นี้ไม่เป็นไรแค่น้ำเอง สบายมาก
ไปถึงน้ำมันก็ไม่เหมือนในภาพนะ ค่ะเขาบอกน้ำก็ก็ใสนะคะเป็นแบบเลี้ยงปลา
มันก็ไม่ถึงขั้นดำขลักอะไรอย่างนั้นนะฮะ
ก็เลยลองถามน้องที่นี่นะครับทั้งรุ่นพี่รุ่นน้องว่า
ตกลงมันเป็นยังไงกันแน่กับกิจกรรมที่ถูกโพสต์แล้วก็ถูกพูดถึงแบบนี้นะครับ
มหาวิทยาลัยแห่งนี้อยู่แถวบางเขนนะครับในกรุงเทพนะครับ
มีน้องที่อยู่ปีหนึ่งนะครับ แล้วเขาก็อยู่ในกิจกรรมตามที่ถูกแชร์ในภาพด้วย
เปิดเผยว่ากิจกรรมในภาพเกิดขึ้นเมื่อสามสิบมิถุนายนที่ผ่านมานะครับ
จัดขึ้นในพื้นที่ของมหาวิทยาลัยค่ะภาพที่ปรากฏเนี่ยเป็นกิจกรรมสร้างความสามัคคีของน้องนักศึกษาปีหนึ่ง
แบ่งกลุ่มกันทำกิจกรรมตามฐานต่างยืนยันว่ามีรุ่นพี่ดูแลอย่างใกล้ชิด
อย่างกลุ่มของเขามีแปดคน ยืนเรียงแถวตอนลึกแล้วให้เอามือแตะไหล่กันใช้ผ้าปิดตาทุกคน
ยกเว้นคนสุดท้ายคนที่แปดไม่ต้องปิดเพราะว่าต้องคอยบอกทางเพื่อน
เพื่อให้เดินไปเก็บลูกบอลที่วางอยู่แต่บังเอิญในกลุ่มของเขาอะลูกบอลที่ต้องไปเก็บอะ
ที่ต้องปิดตาแล้วไปเก็บกันเนี่ยมันตกลงไปในบ่อปลาครับ
เขาก็ต้องลงไปในบ่อโดยมีเพื่อนคอยบอกทิศทางแล้วเขาก็หยิบลูกบอลได้
ซึ่งเขาลงไปไม่กี่ก้าวนะฮะแล้วมีรุ่นพี่เนี่ยประจำอยู่ในบ่อด้วย เขายืนยันอย่างนี้
ในบ่อเขายืนยันว่าสะอาด และไม่มีนักศึกษาคนไหนผิวหนังติดเชื้อ
ตามที่แชร์กันในสังคมออนไลน์ ซึ่งส่วนตัวเขายืนยันว่า
กิจกรรมที่เขาได้รับการรับน้องของทางรุ่นพี่ในมหาวิทยาลัยนะ
ไม่ได้มีการจัดแบบโหดร้ายเหมือนกับข่าวที่ออกมา
ผมคิดอยู่ว่าเพราะว่ายังไงมันก็ไม่ไม่มีอะไรอยู่แล้วเพราะน้ำมันตื้นเนี่ยครับพี่
เพราะว่าผมก็ไม่ได้กลัวอะไรนะพี่เพราะว่าผมเห็นคือแบบเขาทำความสะอาดแล้ว
น้ำมันน้ำน้ำมันก็ไม่ได้ขุ่น น้ำมันก็ใสแบบปกติอะครับพี่
ในความคิดผมนะครับ มันเป็นการปั่นข่าวมากกว่าครับ
เพราะว่าผมมีไลน์กลุ่มของเพื่อนๆทุกคนเพราะจะมีไลน์กลุ่มใหญ่ของเพื่อนที่เรียนรุ่นเดียวกัน ครับ
แล้วก็คือคุยคุยกันทุกวันนะครับ หลังรับน้องก็ ถามถึงบ้านยังเป็นไงบ้าง
มีใครแพ้อะไรหรือเปล่าแต่ก่อนที่จะทำกิจกรรมรับน้องรุ่นพี่ก็ถามครับ
ว่ามีใครแพ้อะไรไหมถ้าคนที่แพ้ก็คือแบบเขาจะให้นั่งให้นั่งแบบว่าให้นั่งดูเพื่อนเล่นเกมอย่างเดียวครับ
อันนี้รุ่นน้องปีหนึ่งเขายืนยันแล้วคุณกิติศักดิ์ก็ไปตรวจสอบนะฮะ
บ่อปลาคาฟที่อยู่ในกิจกรรมก็เป็นบ่อปูนซีเมนก็จะมีก้อนหินก้อนเล็กก้อนใหญ่อยู่ในบ่อ
ก็เหมือนบ่อปลาทั่วไปนะครับความลึกประมาณสองคืบนี่ มีปลาคาร์ฟนี่เห็นไหมฮะก็น้ำก็ขุ่นบ้าง
แต่กิจกรรมนั้นเขาบอกว่าสามสิบมิถุนายนเนี่ย อันนี้มันก็ สิบสามกันยาแล้วนะครับ แต่ ค่ะ หลายเดือนละ
น้องเขายืนยันว่ามีไม่ได้เป็นตามภาพนะครับส่วนรุ่นพี่ที่อยู่ปีสอง
บอกว่าการจัดกิจกรรมรับน้องของเขานั้นเป็นการกิจกรรมรับน้องปีนะ
ซึ่งปีสองเป็นผู้ดำเนินการและได้ปรึกษากับอาจารย์แล้ว
ไม่ได้เป็นไปตามโซเชียลน้ำไม่ได้ลึกแล้วก็ไม่ได้เน่า
ก่อนจัดก็ได้ทำความสะอาดขัดล้างเปลี่ยนน้ำในบ่อปลากันด้วย
โดยคำนึงถึงความปลอดภัยของน้องเป็นสำคัญนะฮะ
ไม่มีน้องนักศึกษาคนไหนที่ผิวหนังติดเชื้อ
ตลอดการทำกิจกรรมมีอาจารย์มีผู้ปกครองของน้องนักศึกษาด้วย
ที่มาสังเกตการณ์อยู่นะครับ
แล้วแต่ละฐานของรุ่นน้องมีทั้งรุ่นพี่ปีสองและปีสามคอยดูแลอย่างใกล้ชิด คือเพื่อทดสอบให้น้องว่าน้องสามารถเก็บลูกบอลลูกนั้นได้หรือเปล่าแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ให้รุ่นพี่ลงนำไปก่อนแล้วเพราะแล้วมันไม่มีอะไร คือน้องแค่ลงไปแค่เก้าสองเก้าครับแล้วก็เดินกลับมามันไม่ได้ใช่น้ำเน่าครับ
แล้วก็หลังจากนั้นไม่กี่วันก็ไม่มีใครแจ้งมาครับว่ามีน้องมีเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ครับยืนยันได้ครับว่ามันไม่ใช่ในข่าวเลยครับเรื่องจริงมันไม่ใช่แบบนั้นครับ เรื่องจริงเป็นไงครับ ก็สนุกครับเล่นกันปกติครับตามภาษารับน้องปกติทั่วไปครับ ไม่มีอะไรร้ายแรงครับ นี่ ก่อนกลับ
มานี่ คุณ ก็ไปสำรวจดูแล้วโอ้ โหรุ่นพี่ปีสองเขาแบบร้องห่มร้องไห้เรียกคุณติก่อนจะกลับ ไปเอาปลาคาร์ฟมาสองตัว ค่ะติลงลงไปแช่น้ำไหมคะ ค่ะ ทำไมอะ โถไปกล่าวหาคุณติเขาอีก นึกว่าจะเออไปลองเล่นน้ำแช่น้ำดูหน่อยว่าสะอาดจริงหรือเปล่าเออ ครับ